อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเหตุการณ์วุ่นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งค่ะ
ลูกค้าจะเข้าไปเติมน้ำมันนั่นแหละ

เกือบได้วางมวยกับเด็กปั๊มแล้วเพราะว่าโอ้โหโดนเด็กปั๊มด่ากราด

เมื่อกี้ไม่พูดแบบเก่งแบบเมื่อกี้ เอาดิครับ เฮ้ย เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมมึงไม่เก่งอะ
ทำไม หรือไม่แทงมึงไง อ่านักเลงด้วยนะฮะ เก่งด้วยท้าผมต่อยด้วยนะฮะ ผมไม่ใช่คน

นี่ค่ะนอกจากจะด่าโต้กันไปโต้กันมา
เขาบอกว่าเด็กปั๊มถือมีดออกมาขู่จะแทงเขาด้วย
แล้วมีประโยคที่บอกว่าเอามาแทงไงล่ะ
ปั๊มนี้อยู่ตรงแยกนานานะคะที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ก็เป็นเสียงของลูกค้าผู้ชาย

เขียนข้อความเอาไว้บนคลิปนี้บอกว่า
เด็กปั๊มสายโหดใครเก๋าไปเติมน้ำมันหน่อย
ป้าแกมาไกลนะครับระวังไว้
ทิ้งท้ายถามชาวเน็ตด้วยว่าผมควรจะทำยังไงดี
เรื่องต้นเราไปคุยกับเจ้าของคลิปก่อนเขาชื่อว่าในตะนะคะ
เขาบอกว่าพี่ผมยืนยันผมไม่ได้ใช้อารมณ์กับพนักงานปั๊มเลยนะ
ผมจะเข้าไปเติมน้ำมันก็เห็นพนักงานผู้หญิงคนนี้
ว่างอยู่แล้วก็ยืนคุยอยู่กับพนักงานคนอื่น
ทั้งที่มีรถรอเติมน้ำมันอยู่ห้าหกคัน

เมื่อไหร่จะมาเติมน้ำมันอะไรประมาณอย่างนี้
กลายเป็นว่าเขาตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ
แล้วก็ใช้ถ้อยคำไม่สุภาพกับผมด้วย ถือมีดออกมาทำไม มันแหละคุณก็ไม่ชอบที่จะทำกิริยาแบบนี้แล้วขายโดนกันหลายคนทั้งวินทั้งแกร็บ ทั้งผู้ไลน์แมนอะไรพวกนี้ครับถือมีดออกมาด้วยมึงเข้ามาจะ
เราไปคุยกับเจ้าของปั๊มด้วย
เจ้าของปั๊มบอกว่าน้องพนักงานหญิงคนนี้ทำงานมาสี่ปีแล้ว
แต่เพิ่งย้ายมาอยู่สาขานี้แค่สี่เดือน
ไปถามพนักงานคนอื่น
เขาบอกว่าน้องผู้หญิงคนนี้ก็เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
เรื่องต้นเลยสั่งลงโทษพักงานไป
และถ้าตรวจสอบว่าผิดจริงอย่างที่ลูกค้ารายงานมา
ก็จะไล่ออกทันทีเพราะว่าถือเป็นการทำให้ชื่อเสียงปั๊มเนี่ยเสียหาย
เจ้าของปั๊มยังเอาเนี่ยค่ะเอากระเช้าแล้วก็บัตรเติมน้ำมันมาขอ

แต่ในต้าบอกว่าไม่เป็นไรผมขอรับไว้ที่คำขอโทษกับกระเช้าละกัน

เอาเป็นว่าผมอยากได้คำขอโทษจากพนักงานมากกว่า

ทีมข่าวไปคุยกับน้องพนักงานผู้หญิงด้วยนะ

แล้วที่สัมภาษณ์บางสื่อไปเมื่อเช้าว่าแจ้งความกลับลูกค้า

นะแต่ก็เมื่อกี้ก็เห็นเขายกมือพนมมือใช่ไหมคะส่วนในตั๊กก็บอกว่าเอางี้ยังไงก็ตามคุณจะแจ้งไม่แจ้งผมไม่เป็นไรผมไปแจ้งความแล้วที่สอนอลุมพินีแล้วจะขอให้ตำรวจ
กล้องวงจรปิดมาตรวจสอบด้วยว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า